คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปดูคดีดังเมื่อต้นปี เก้า มกราคม สองพัน
ยังจำได้หรือเปล่าผู้ชายคนหนึ่งเรามาทราบภายหลังนะ
ก็คือพอก๊อฟเอาปืนเข้าไปกราดยิง
วันนี้สารชั้นต้นมีการอ่านคำพิพากษา
สุดท้ายแล้วเป็นการพิพากษาตัดสินประหารชีวิต
ไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษเพราะถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม
เมื่อเช้านี้ครับที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เจ้าหน้าที่รัชธรรมได้เบิกตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
เราก็รู้จักในข่าวคือก็เรียกว่าพอก๊อฟนะเป็นอาจารย์เป็นคุณครู
ก็ถือว่าเป็นจำเลยในคดีฆ่าชิงทองจากร้านทองโอโรร่านะฮะ

ก็เอาตัวออกมาจากเรือนจำไปที่สารอาญา
เพื่อไปฟังคำพิพากษาในคดีฆ่าชิงทอง
ฐานความผิดฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น
โดยใช้อาวุธปืนและยานพานะเพื่อสะดวกแก่การชิงทรัพย์และหลบหนี
ตามพรบออาวุธปืนและอื่นรวมทั้งหมดในเก้าข้อหาด้วยกัน
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานและหลักฐานของพนักงานสอบสวน
รวมไปถึงพยานในจุดเกิดเหตุสอดคล้องและตรงกัน
มีความชัดเจนทำให้เชื่อได้ว่าจำเลยเป็นผู้ก่อเหตุในคดี
ข้ออ้างที่จำเลยให้การต่อสารว่าเป็นความคิดชั่ววูบ
เพราะมีปัญหาหนี้สินจำนวนมากฟังไม่ขึ้น
เนื่องจากมีการเตรียมการและมีอาวุธปืนพร้อมที่เก็บเสียง
แสดงให้เห็นถึงการตระเตรียมที่จะมากระทำความผิด
สำหรับกรณีที่วิถีกระสุนทำให้เด็กชายคนหนึ่งเสียชีวิตจำเลยอ้างว่าไม่เจตนา
ไม่ได้ตั้งใจแต่เมื่อพิจารณาจากหลักฐานแล้วเห็นว่าเมื่อจำเลยนำปืน
แล้วมีอุปกรณ์เก็บเสียงยิงเข้าไปที่นายธิรชัด
ซึ่งเป็นรปภของห้างโรบินสันแล้วกระสุนทะลุไป
ไปโดนเด็กชายพานุวิทย์จนเสียชีวิต
สารพิเคราะห์แล้วถือว่าเจตนากระทำผิดต่อเด็กด้วย
ส่วนที่จำเลยขอให้ลงโทษสถานเบา
เพราะภายหลังสำนึกผิดเสียใจ
ให้จับกลุ่มประกอบกับมีคุณงามความดีมาก่อนหน้านี้นั้น
สารเห็นว่าจำเลยไม่ได้มอบตัว
แล้วการให้การที่มีประโยชน์ต่อการแสวงหาหลักฐานหรือการสอบสวน
เนื่องจากพยานหลักฐานของโจทย์ก็สามารถนำสืบจนทราบได้
แล้วคำให้การไม่มีการให้ประโยชน์ความรู้กับศาล
สุดท้ายแล้วนะครับจึงพิเคราะห์ว่าไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษ
ทั้งนี้การรับสารภาพของจำเลยเป็นการจำนวนต่อหลักฐาน
การกระทำผิดของจำเลยเป็นภัยร้ายแรงคุกคามต่อสังคม
คำของจำเลยฟังไม่ขึ้น
พิจารณาโทษทั้งหมดจำเลยมีความผิดตามฟ้องหลายกรรมต่างกัน
พากษาให้ลงโทษทุกกรรมรวมทั้งลงโทษทุกกระทงก็คือประหารชีวิต
แล้วก็ปรับเงิน หนึ่งพัน บาทพร้อมชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
ให้กับผู้เสียหายทุกคนรวมดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
จนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ระหว่างที่สารอ่านคำพิพากษานะครับญาติของผู้เสียชีวิต
รู้สึกสะเทือนใจและร้องไห้ออกมาตลอดเวลา
เมื่อได้ยินคำพิพากษาของศาลว่าให้ลงโทษประหารชีวิต
ด้านตัวผู้ต้องหาเองนะฮะก็มีสีหน้าที่หม่นหมองครับ
เป็นจำเลยแล้วนะฮะแล้วก็หันไปมองญาติที่ร้องไห้อยู่บ่อยครั้งทีเดียวนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นักข่าวเรารายงานเข้ามาย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ
คดีนี้เกิดขึ้นเก้ามกราคมที่ผ่านมาต้นปีตอนสามทุ่ม
คนร้ายก็คือจำเลยเนี่ยเอาปืนเก้ามอมอนะฮะ
ท่อเก็บเสียงบุกเข้าไปในร้านทองโอโรร่าของโรบินสันลบบุรี
แล้วก็ยิงใส่จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพด้วยกันในนั้นเนี่ย
มีเด็กชายวัยเพียงสองขวบโดนลูกหลงเสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนเจ็บอีกจำนวนมาก
นะฮะพร้อมนำของกลางเป็นทองสามสิบเอ็ดเส้นมูลค่าหกแสนห้าหมื่นบาท
ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปตำรวจติดตามจับกลุ่มได้นะครับ
พร้อมกับสร้อยทองของกลางและคดีนี้จำเลยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาวันนี้ก็
มีคำพิพากษาของสารชั้นต้นออกมาเป็นที่เรียบร้อย